นี้นะคะเรียกว่ามาดูของขวัญชิ้นสุดท้ายนะคะที่นักคอมทิ้งไว้ให้กับครอบครัว
ของขวัญชิ้นที่ว่าก็คือสิ่งนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
นั่นก็คือป้ายทะเบียนรถนั่นเองคุณผู้ชม
หลายคนบอกเอ๊ะทำไมป้ายทะเบียนรถแบบนี้เหรอ
คือแบบนี้นะคะของขวัญที่ว่านะคะก็คือป้ายทะเบียนรถที่คุณแบงค์อธิกิจลูกเขยเนี่ยโพสต์ภาพแบบนี้ไว้นะคะ
แล้วก็บอกว่าได้ป้ายข่าวแล้วป้ายทะเบียนของขวัญชิ้นสุดท้ายจากคุณอาคม
คุณอาคมก็คือชื่อจริงของนาคอมนั่นแหละนะคะ
แล้วที่ฮาก็คือลูกเขยบอกเลยนะคะว่างวดนี้ผมขอสักงวดได้ไหมครับพ่อ
ได้ป้ายมายังทำให้คิดถึงอีกนะเนี่ยนะคะเพราะว่าป้ายที่ได้คุณผู้ชมดูหน้าจอ
ออกคอก็คืออาคมเลขก็สวยด้วยนะคะตามหน้าจอเลยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมทะเบียนรถอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะอคอชัดเจนนะคะ
แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะคะทำไมคนในครอบครัวเห็นแล้วก็อดคิดถึงนักคอมไม่ได้นะคะ
แล้วคนที่คิดถึงสุดหัวใจก็ต้องเป็นคนนี้คุณผู้ชม
คู่ชีวิตอย่างแม่เอ๋นะคะแม่เอ๋เพิ่งโพสต์คลิปนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนี่เลย
เป็นคลิปแบบคือพ่อค่อมอะล้างรถที่รักอะ
เราเห็นแบบนี้เรานึกถึงผู้เท่าผู้แก่พ่อที่บ้านก็แบบนี้แหละ

นะคะก็นั่งล้างรถนี่แหละคุณผู้ชมรถคันโปรดของนาคอมนะคะ
แล้วนครก็รักรถคันนี้มากด้วยนะคะ
แล้วก็เพลินมากเลยคุณผู้ชมวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมค่ะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่เอด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขออวยพรให้แม่เอมีสุขภาพดีค่ะ
พันห้าร้อยสิบ นั่นเองนะคะ

นี่เป็นภาพล่าสุดเลยนะคะเมื่อสักครู่ที่คุณไอซ์เพิ่งโพสต์ลงไปเลย
เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ชวนคิดถึงแหละ
เพราะคนในครอบครัวก็ยังคงคิดถึงนครอยู่นะคะ
แล้วก็เราก็ให้กำลังใจกันต่อไปด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ดูเหมือนจะไปต่อได้นะคะ
แล้วก็ขอให้คุณแม่เอสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะบันเทิงไทยรัฐ
ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ